ทุกผู้ชมครับดูวินาทีชีวิตของคุณแม่คนหนึ่งหน่อยนะฮะ
โชคดีที่หนูน้อยคนนี้ลูกชายเนี่ยพยายามยืนแล้วก็ส่งสัญญาณบอกกับคนแถวนั้นว่าแม่เนี่ย
สลบเหมือนกับเป็นลมแล้วก็ล้มพับอยู่ที่หนองน้ำ
โชคดียังไม่จมลงไปนะครับมีคนไปเห็นเหตุการณ์พอดีนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่เป็นลมนานยัง แม่เป็นลมนานแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าโทรหากู้ภัยให้
พี่ พี่ หายใจอยู่ พี่ พี่ได้ยินผมไหม พี่ได้ยินผมไหมฮะ
ช่วยยกช่วยยกผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหา
ไปถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อหนูหนาวใช่ไหมเนี่ย ถอดเสื้อก่อนเนาะถอดถอดเสื้อถอดเสื้อน้าถอดให้
เอาเอาชูขึ้น มีเสื้อเปลี่ยนไหมเนี่ยเอาเสื้อพี่คุมก่อนนะ
เอาเอาคุม คุมคุมนี่คุมทั้งตัวนี่
นี่ผู้ชายที่ไปเจอเหตุพอดีนะฮะก็เลยอัดคลิปเอาไว้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือถ้าถามไปก็ส่งสัญญาณประมาณว่าแม่อยู่ตรงเนี้ย แม่เป็นลมนานยัง
เนี่ยแม่เป็นลมน้องก็พยักหน้าแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ในพื้นที่สามพรานนครปฐมนะครับ
ดูไปสามล้านกว่าครั้งแล้วนะฮะใน ติ๊กต็อก นะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในเขตพื้นที่ทางเข้าเทศบาลตำบลบางกระทึก ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ทีแรกเขาก็ประกาศหาพ่อของเด็กด้วยนะ
ค่ะอ่าเพราะไม่รู้ว่าคุณพ่อเนี่ยสามีของผู้หญิงท่านนี้เนี่ย
ทำงานอยู่ที่ไหนตรงไหนอะไรยังไง จะได้มาหาลูกชาย
มาหาคุณแม่ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ หนุ่มเจ้าของคลิป
ยังแวะไปเยี่ยมหนูน้อยที่โรงพยาบาล แล้วก็อัปเดตล่าสุดให้กับคนที่ห่วงใยได้ฟังกันนี่ฮะ
นี่ความคืบหน้าต่างเนี่ยเอออาการของแม่เป็นยังไงบ้าง
แล้วหนูน้อยคนนี้มีใครดูแลยังไงลองฟังดูนะฮะ

อ่าที่ คุณลุงขอบคุณครับยังขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ นี่นุ่มกับ
ขนม แล้วแม่เขาอยู่ไหนอะครับ แม่เขาอยู่ห้องไอซียูจ้า ดีขึ้นหรือยัง
กำลังจะรู้ตัวแล้วใช่ไหม กำลังมึนมึนมึนอยู่
เนี่ยเดี๋ยวญาติเข้ามาตอนบ่ายครับโอเคบ๊ายบายพักผ่อนเนาะบ๊ายบาย
มาตอนเที่ยงนะ ได้เดี๋ยวมาตอนเที่ยงเนาะ อ่า
ส่วนคุณแม่เนี่ยยังอยู่ในการดูแลของคุณหมออยู่
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้เจอกับเจ้าของคลิปนะฮะคุณบอลนะครับอายุยี่สิบหกปีนี่
พาไปจุดตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นหนองน้ำแถวแถวทางเข้าเทศบาลตะบนบางกระทึก
ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม คุณบอลบอกว่าก่อนที่เขาจะมาเจอเนี่ย
มีลุงที่หาปลาเห็นสองแม่ลูกมาจอดรถแล้วลงไปหาหอย
ลงไปหาหอยแล้วก็เหมือนกับลูกก็ลงไปในน้ำอยู่ด้วยกันทั้งคู่
อยู่ดีเห็นทั้งคู่เนี่ยพากันวิ่งพากันไหว้เข้าฝั่งอย่างรวดเร็ว
เหมือนกับตกใจหนีอะไรมาบางอย่างก่อนที่ฝ่ายคนที่เป็นแม่จะเป็นลมล้มพับไป
แล้วลูกชายตัวเล็กก็มายืนร้องไห้อยู่ข้างบนชาวบ้านเห็นเขาก็มาช่วยกันอย่างนี้ฮะ

น้องก็ชี้ที่ฝั่งคลองนะครับแล้วก็พูดว่าแม่แม่ผมเลยหันไปดู
ก็เห็นแม่น้องเขาฟุบอยู่นิ่งไปเลยฮะแต่หายใจอยู่
คือแค่หายใจเนี่ยผมก็รู้สึกโอเคแล้วยังหายใจอยู่
ทีนี้ต้องเราหลุดจากแม่แล้วเราช่วยอะไรไม่ได้แต่เขาหายใจอยู่
ผมเลยมาหาหาน้องเพราะน้องยืนตัวสั่นฮะตัวเปียกทั้งตัวเลย
สงสารน้องมากเพราะยืนสั่นอยู่แล้วเด็กสองขวบอะครับพี่
พูดไม่ค่อยได้เลยแต่น้องเก่งมากนะน้องฉลาดมาก
น้องไม่ได้นั่งร้อง น้องสามารถพูดได้ว่าแม่แม่
สามารถบอกทุกอย่างให้เรารู้ได้ว่าเขตมันอยู่ตรงไหน

คุณบอลบอกว่าอยากจะฝากทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ช่วยเป็นสื่อกลางในการชี้แจงแทนด้วย
เพราะหลายคนเห็นคลิปบอกทำไมพี่ไม่วางมือถือแล้วไปช่วยเขาด้วย
คุณบอลบอกว่าก็ตอนนั้นก็มีคนที่เข้ามาช่วยกันบ้างแล้ว

เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่จะได้มีหลักฐาน
เห็นไหมมีเจ้าหน้าที่กู้พงกู้ภัยมาช่วยกันเรียบร้อย

ผู้ที่อยู่ในพื้นที่แถวจุดเกิดเหตุบอกว่า
ที่มีลุงคนหนึ่งบอกเห็นแม่กับลูกเขาลงไปในหนองน้ำ
จะไปงมหาหอยอะ แล้วอยู่ดีเอ๊ะทำไมแบบพากันวิ่งพากันไหว้เข้าฝั่ง
แถวนี้เนี่ยแม่ค้าร้านขายอาหารแถวนี้บอกว่า
มันมีงูเห่าตัวใหญ่ตัวเท่าแขนอยู่นะ
ชาวบ้านเขาเรียกว่างูเจ้าที่ ใครมาแถวนี้เนี่ยเจอกันเป็นประจำ
ก็เลยไม่รู้ว่าหญิงคนนี้ลงไปจะหาหอยในน้ำเนี่ย
อาจจะไม่รู้ว่าแถวนี้มีงูเห่าตัวใหญ่อยู่
สงสัยจะเจองูหรือเปล่าแต่งูเขาไม่เคยกัดใคร
ก็อาจจะไม่ได้โดนอาจจะโดนไล่มาอะไรประมาณอย่างนี้
ส่วนคุณพ่อทราบข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณพ่อของหนูน้อยวัยสี่ขวบแล้วก็หญิงที่เป็นลมสลบอยู่ตรงนี้นะครับ
ชื่อคุณนฤทธิ์นะครับพอรู้ข่าวก็รีบมาเยี่ยมภรรยาที่โรงพยาบาลสามพรานนะฮะ
บอกว่าเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยพ่อก็ไปงานไปทำงานที่ต่างจังหวัดพอดี
เห็นคลิปแล้วก็ตกใจมากมากภรรยาเองเนี่ยเป็นลมหมดสติ
เพราะว่ามีโรคประจำตัวคือโลหิตจางอยู่แล้ว
แต่ไม่เคยเป็นลมล้มฟุบขนาดนี้
อยากขอบคุณทุกคนที่เป็นคนที่มาช่วยเหลือ
ช่วงวันที่เกิดเหตุ วันเดียวกันนะครับผมไปตอนเช้าครับเท่าที่รู้ว่าเป็นลมครับ ไม่ได้โดนสัตว์กัดไม่ได้โดนงูกัดอย่างที่เขากลัวกัน อืมอยาก ครับ
ขอบคุณอะไรคนที่เขาเข้าไปช่วยไหมเพราะว่าเขาก็ช่วยกันหลายคนนะ ขอบคุณนะครับที่ช่วยครอบครัวผมไว้
เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะปล่อยให้ลูกเมียอยู่ลำพังแล้วครับ

ส่วนอาการของคุณแม่ของหนูน้อยนะครับ
ตอนนี้อาการรู้สึกตัวแล้วนะครับล่าสุดนะฮะ
ทางหมอบอกว่าอาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลอีกสักระยะหนึ่ง
ให้ปลอดภัยเป็นที่แน่นอนก่อน
ก็เดี๋ยวจะให้กลับบ้านได้นี่นะครับ
โชคดีที่มีหลายคนมาเจอแล้วก็ช่วยกันทันพอดีเลยนะ
ใช่ค่ะชื่นชมพลเมืองดีทุกคนเลยนะคะ ครับ